ฉันพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องคดีคุณแตงโมค่ะวันนี้นาย
อัจฉริยะเนี่ยไปยื่นหนังสือต่อแพทยสภานะคะเป็นการร้องเรียน
คุณหมอวีรศักดิ์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชว่าผิดจริยธรรม
ทางการแพทย์ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นในคดีคุณแตงโมค่ะ
เนี่ยค่ะคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะคะไปยื่นหนังสือต่อพลอากาศตรีนายแพทย์อิทธพร
คณะเจริญเลขาธิการแพทยสภา กรณีที่นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ด้านนิติเวชศาสตร์มสวแสดงความเห็นที่ไม่ถูกต้องในคดีคุณแตงโม
โดยเป็นการชี้นำสังคมรวมทั้งให้ความเห็นทางการแพทย์ในฐานะผู้เชี่ยวชาญที่เป็นเท็จ
ซึ่งผิดจริยธรรมทางการแพทย์นี่คุณอัจฉริยะไปร้องเรียนแบบนี้นะคะ
ขาข้างขวาไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ
แผลที่ขาข้างขวาไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ
แล้วไม่ได้ตกจากท้ายเรือมีหลักฐานค่อนข้างชัดเจน
โดยการแสดงความเห็นเป็นการแก้ต่างให้ตำรวจตลอดเวลา

สับสนเข้าข่ายผิดจริยธรรมทางการแพทย์ค่ะ
คุณพระอาจารย์ครับ
ได้มีการให้ความเห็นทางด้านวิชาการ
เจ้าหน้าที่นะครับซึ่งสอบเป็นเท็จทั้งสิ้นนะครับเพราะว่า

แล้วก็เอาเรื่องที่ร้องเรียนเนี่ย

การสอบสวนก็ตรวจสอบในรายละเอียดค่ะเพราะว่าประเด็นที่ร้องนี่มีรายละเอียด
มีกรอบระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะคะ ขณะที่อีกด้านหนึ่งวันนี้คุณแม่พนิดา
ก็เข้ารับเงินเยียวยากับกระทรวงยุติธรรมในฐานะผู้เสียหายในคดีอาญานะคะ
ก็ไปพบว่าที่ร้อยตรีธนกฤษนะคะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
รับเงินเยียวยาผู้เสียหายในคดีอาญาจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท
ซึ่งทางว่าที่ร้อยตรีธนกิจบอกว่าคุณแม่ส่งตัวแทนมาติดต่อขอรับเงินเยียวยา
ตั้งแต่สองวันแรกที่คุณแตงโมเสียชีวิตและยืนยันว่า
เงินก้อนนี้ไม่มีผลกระทบต่อรูปคดีเพราะว่าเป็นเงินที่ได้ตามหลักของกฎหมาย
โดยตกเป็นเหยื่ออาจยกรรมโดยการกระทำความผิดอาญาของผู้อื่นค่ะ
คุณแม่ก็ได้กล่าวขอบคุณกระทรวงยุติธรรมที่ช่วยเหลือค่ะ
คุณแม่เดือดร้อนเนี่ยคุณแม่ก็ไม่ทราบจะไปพึ่งใครจริงๆแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ สามท่านเนี่ยไปหาคุณแม่ที่บ้าน
แล้วบอกว่ามาจากกระทรวงยุติธรรม แล้วก็ตามเราตลอดเลย
คือจะช่วยเหลือคุณแม่ก็ต้องกรอกเอกสาร
โดยให้อาจารย์ อาจารย์พนุชดาเนี่ยเป็นคนช่วยกรอกเอกสารเยอะมาก

นี่แหละครับคุณ